ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐยังคงติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับพายุโซนร้อนปาบึกนะคะ
ก่อนหน้านี้เราติดตามที่แหลมตะลุมพุกไปแล้ว
มีการอบพยพประชาชนใช้คำว่าทั้งหมด
เพราะว่าเป็นจุดพื้นที่เสี่ยงสำคัญนะคะ
นอกจากนี้ก็มีที่เกาะสมุยที่หลายอำเภอที่อยู่ติดบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจและเป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันคืออำเภอปะทิวในจังหวัดชุมพร
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จุดนี้เคยถูกพายุเกพัดถล่ม
ความเร็วลมตอนนั้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป็นพายุใต้ฝุ่นแรงกว่าพายุโซนร้อนที่กำลังจะเข้าไทยอีกนะคะ
คือมีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบหก ศพนะคะ
ความเสียหายสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชน สามหมื่นแปดพัน ครัวเรือน
และช่วงเวลานี้ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงเช่นเดียวกัน
ทางการเตรียมศูนย์อบพยพไว้แล้วนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหาร
ลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ส่วนประชาชนในพื้นที่เตรียมเก็บข้าวของ
ให้ความร่วมมือกับประชาชนเป็นอย่างดีนะคะ

รายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ค่ะ
คือพื้นที่บริเวณชายหาดบ่อเมาอำเภอ
รยากาศนั้นเริ่มขมุกขมัวแล้วก็
เมื่อครั้งเกิดพายุเกเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะผมได้มีการสอบถามชาวบ้านที่เขาประสบเหตุในขณะนั้นนะครับ

เหตุการณ์สถานการณ์รวมถึงสภาพอากาศนั้น
คล้ายคลึงกับที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณใบไม้นั่นก็คือต้นสนที่อยู่ริมหาดนั้น
แทบจะไม่มีการไหวติงเลยแม้แต่น้อยนะครับ
ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายทางธรรมชาติ

เตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบบริเวณชายหาดนะครับก็พบว่ามีการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนั้น

รวมไปถึงร้านอาหารริมชายหาดก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
แต่ก็มีการเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงขึ้นในที่ปลอดภัย
รวมถึงนำไปเก็บไว้ที่บ้านบริเวณในตัวเมืองแล้วนะครับ
ขณะที่บรรยากาศริมหาดในขณะนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็ต่างพากันมายืนดูบริเวณริมหาดนะครับ
แล้วก็บรรยากาศก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าขณะนี้ค่อนข้างที่จะขมุกขมัว
ส่วนเกาะที่เห็นไกลอยู่บริเวณนู้นนะครับคือเกาะไข่
ซึ่งเกาะนั้นก็มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์พายุเกเป็นจำนวนมากอีกเกาะหนึ่งนะครับ
แล้วก็ในขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นคลื่นทะเลนั้นค่อนข้างที่จะปกตินะครับ
แต่ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ
พื้นที่ตรงบริเวณนี้อาจจะมีการเกิด เหตุพายุเหมือนกับ ทางด้านของพายุเกเมื่อสามสิบปีที่แล้วนั้น
หรือไม่ก็คงขึ้นอยู่กับการขึ้นของพายุ
ว่ามันจะเกิดขึ้นแรงขนาดไหนนะครับตรงจุดบริเวณดังกล่าว
ขณะที่การช่วยเหลือเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ในเขตอำเภอประทิวนะครับ
ทางสถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้น
ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่ที่มีการจัดเตรียมรองรับชาวบ้าน
ที่อาจจะประสบเหตุในวันพรุ่งนี้นะครับไว้ประมาณ หนึ่งพัน คน
แล้วก็มีการตุนเสบียงอาหารไว้รองรับ สามถึงสี่ วันครับ
เราก็ได้จัดตั้งศูนย์เพื่อช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น
นะครับโดยที่จะแบ่งอาคารเรียน
ต่างๆเนี่ยเป็นจุดพักพิงของชาวบ้านในตำบลชุมโค
อำเภอประทิวและตำบลใกล้เคียง นะครับโดยมีการอ่า
ประสานความช่วยเหลือจากทางจังหวัดทางอำเภอนะครับใน
การที่จะอพยพ ประชาชนที่อาจจะเสี่ยงภัยหรือว่า
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาพักพิงที่วิทยาเขตชุมพร
ด้านนายวิบูลรัตนากรวงผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
นะครับก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งการให้หกอำเภอ
ในพื้นที่เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอีก

ขอบคุณคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มด้วยนะคะ นั่นคือสถานการณ์
ล่าสุดแต่เป็นการเตรียมความพร้อมของประชาชนในพื้น
ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ประชาชนเนี่ยเคย
เห็นบทเรียนมาแล้วเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ก็เลยมีการเตรียม
ความพร้อมและเตรียมรับมือเป็นอย่างดีเพราะไม่อยากให้
เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกนั่นก็คือการเสียชีวิตของ
คน สี่ร้อย กว่าคนจากเหตุการณ์พายุพัดขึ้นนะคะส่วน ค่ะ
มหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่มหาวิทยาลัยสำคัญก็คือ
เทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชมพรเขตอุดมศักดิ์
ตอนนี้เตรียมศูนย์พักพิงให้ประชาชนเข้าไปพักพิงได้แล้ว
แต่ว่าบรรยากาศทั่วไปแถวชายฝั่งคือฝนยังไม่ตกไง
ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวอยู่บ้างนะคะ
คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอปะทิวชุมพรค่ะ